ถ้ายังไม่รู้จะไปไหนพาไปก่อนนะ
โปรแกรมเขาดาวน์คืนนี้ไปที่นครพนม
เขาเชิญชวนไปเขาดาวน์ไทยลาวเขาดาวน์สองแผ่นดิ

บริเวณลานพญาศรี
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะฮะ
ก็มีประชาชนนักท่องเที่ยวเดินทางไปท่องเที่ยวคึกคั
ดูสิสวยงามริมแม่น้ำโขงแบบนี้เลยนะครับ

ที่สำคัญอากาศหนาวเย็นด้วย
ริมฝั่งแม่น้ำโขงแบบนี้บรรยากาศดีมากครับ
ภายในงานก็มีการจัดแสดงแสงสีเสียง
และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างตระกาลตา
รวมไปถึงการแสดงมินิคอนเสิร์ตด้วยนะครับ
จากนี้ก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่นของนครพนม
รวมไปถึงสินค้าเกษตรขึ้นชื่อ ก็เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดรวมไปถึงเป็นการ
คืนวันนี้แล้วครับ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีการจัดงานกิจกรรมเฉลิมฉลองเขาดาวรับปีใหม่พุทธศักราชใหม่ครับ
และช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้คือหนึ่งมกราคม
ก็จะมีพิธีตักบาทอิ่มบุญรับอรุณวันใหม่

สำหรับงานฉลองเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
จัดขึ้น สามสิบ ธันวาคมไปถึง หนึ่ง มกราคม

นี่แหละพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นดูที่นครพนม